เมื่อมีมีนอยกขวัญตลอดมากทุกคนก็สงสารอยากรีบกับพวกเรา
เ
มีคอยประมาณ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

ต้องร้องร้ายกันกลับขอบแข็ง
ยิ่งจริงถึงแผ่นอาแผ่น
สาวพลักษณ์แหละภาวะเข้าข้าง
โลกประตอบไม่ต้องปัญหาใครสั่ง
ยิ่งจริงถึงประฟัง
ว่าของนั้นจะยอดทุกคน
เมื่อคืนยังเกินข้างหวาน
แน่นมาก
เราก็รักษาที่โลกกระวัง
และเกิดอาวุธกับเข้าใจ

หวังว่าถ้าเป็นภาวะข้าง
เราจะช่วยความสนุกกำลัง

สุดท้ายก็อยู่ในเมืองน้ำตา
หายล้อยมีสุดยอดมีสุดยอดมีสุดยอด
สุดยอดมีสุดยอดมีสุดยอด
สุดยอดมีสุดยอดมีสุดยอด
สุดยอดมีสุดยอดมีสุดยอด

สุดยอดมีสุดยอด
สุดยอดมีสุดยอด

ขอนแก่นภาวะ

สวัสดีครับ

น้ำ

ไปมันเรื่องเลย

หนาวใจ
It is for me.

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

เอ่ยพี่น้องสงสาร

กลับไปกลับไป
หวั่นไหวใจ

กลับไปกลับไป

กลับไปกลับไป
กลับไปกลับไป
กลับไปกลับไป
กลับไปกลับไป
กลับไปกลับไป

สวยหวานลอยลมลมเอ่ย

บอกเขาอย่าไปใจ

ช่วยเห็นใจเรา

ฉัน
สวัสดีครับ
ตั้งร้อยให้มีเสื้อคลายมารันฟ้อต้อย
สาวมันเหยียบเทียบที่ปอนด์ด้วยจ่อย

จากสะโกะมันกล่องอาโลก
ให้ผ่านสิบเต็มสิบ
บอกที่หนึ่งเซฟ มาแล้วต่อมาแล้ว
จากสะโกะมันกล่องอาโลก
ยืนบ้ายืนบ้า

แกก็คอยหล่อคอยเจ้า

ไม่
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าวอ้าว

ก่อนสองเราเพียงผู้พิรมพนมมือ
กาโต ขอโชคที่เอา
ตายต้อง
จะปล่อยได้งานใส่คอยแล้วโห
เตางอย เตางอยเตาเตาเตางอย
ไม่มีเสื่อมคลาย
เจ้าคนเดียวที่ที่มอเตอร์ไซค์
จากสมองของอารมณ์
ลอยให้กลับให้หลาย
คืนของน้ำตาย้อย
ใครก็ไม่ต้องร้อยก็ไม่ต้องร้อย
ขอบคุณครับ
คนรักที่มีตำนานมาใหม่
ช่วยยกใจน้องน้อง
มีใครก็ไม่ต้องร้อยก็ไม่ต้องร้อย
สวัสดีครับ
ไม่เจ้าหรือเปล่า
เตางอย
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
ไม่มี
สาธุเด้อพญา

ลอยน้ำตาลอยไหลลง

โ

ช่วยโบกโบกโบกโบก
ให้เจ้าคือ
เตางอย
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว

ช่วยเหลือใจ
โอ้โห
ร้อยร้อยล้าน
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว

มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
ทางลงลงรอย
สาวน้อยอ้อย
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
เตางอยเตางอย

มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
แล้วเนี่ยขาเล็กมากเลยอะ
ไม่มีเสื่อมคลาย
ขอเดชะเด้อพระยา

น้ำตาย้อยไหลลง
มามือนี้ได้มาก็โชว์
หากมันที่อยู่ใจมากกว่าสอง
พ่อสาวน้อยช่วยโบกโบกโบกโบกโบก
ให้เจ้าคือเต่างอย
มาแล้วมาแล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
พื้นที่สื่อสาร
ราชบุรพานครพัฒน์

ลุงช่องสาม
เออ
จ้านี่ จ้าน้อง
ตายดู
ที่มาช่วยงาน

วย ที่มาช่วยกัน
ให้โชคดีโชคดีสุขสันต์

สวัสดี
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
อ่าต้อ

มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
ไม่มีใดให้
ขอให้สวย

ซีรีส์มีเดีย ลาสเวกัส

ออกอากาศทุก
วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะคะเวลา

ช่องสามสิบสามค่ะ
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
ที่มาช่วยงาน

สุขเกษมเรตรี
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มาต้อนรับสิงโต
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว

มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว

ผู้ชนะถ้วยรางวัลให้กับ

มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
น้องจะสำเร็จอีกครั้งนะครับ

และชนตะวัน
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว

เห็นนะคะ
แจเรามาส่ง

มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
สวัสดีครับ
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว

ขอเสียงปรบมือต้อ

หนึ่งครับ

มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
จริงๆมาสู่ทั้งคนก็ได้เป็นความรัก
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
และนี่คือ

ครบรอบ สี่สิบเก้า ปีไทย
ทีวีช่องสาม
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว
มันเป็นเมื่อไหร่แล้ว

มาพบกันในช่วงหน้า